ตอนเขาเข้าไปในบ้านและที่คุณย่าเห็น
จนกระทั่งเขาล็อกคออามแล้วพาเดินออกมาข้ามถนนเนี่ย
ไม่ใส่กุญแจมือ ไม่พูดอะไร ไม่ใส่ ไม่ได้พูดอะไรเลย

เห็นคนที่เข้าไปน่ะชัดคนเดียว
แต่ที่ข้างนอกน่ะ ไม่ชัดหรอกเพราะเขาอยู่ข้างนอก

ใช่ครับ ก่อนก่อนที่จะหายไป อาร์ม
ซึ่งชื่อนี้เนี่ยตามข่าวคือตำรวจ

ยังมีหวัง ค่ะ ค่ะ แล้วยังสู้ต่อใช่ไหม ยังสู้ต่อนะคะ
ยังครับ ครับผม ก็คือเดินกันเองตลอดค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สี่ ธันวาคม สองพันห้า
คือปลายปีที่แล้วนะคะกำลังจะชนครบปีเนี่ย

แล้วก็ทางครอบครัวมาออกรายการถามตรงไปตั้งแต่เมื่อเดือนสิงหาคมนะคะ
วันที่มาออกวันนั้นเนี่ยความคืบหน้าของข่าว

ความคืบหน้าในวันที่มาออกรายการถามตรงก็คือว่า
ครอบครัวปักใจว่าคนที่พาตัวอามไปวันนั้น
คือญาติแท้ใช้นามสกุลเดียวกัน
แล้วญาติคนที่ว่ามีศักดิ์เป็นปู่
และที่สำคัญก็คือว่า
หลังจากที่หายตัวไปพฤติกรรมเปลี่ยนไปทั้งหมด
ยิ่งแน่ใจเข้าไปอีกเมื่อไปตรวจสอบเอกสาร
หลักฐานที่เกี่ยวข้องกับวัน และเวลาเกิดเหตุนะคะ
วันนี้เราจะมาคุยกันต่อเพราะว่าความคืบหน้าคดีมีเพิ่มมากขึ้น
มีการตรวจสอบจากหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะ

เพราะว่าทางทนายคือมีทนายแล้วนะคะทนายสงการค่ะ
จะพาไปที่กระทรวงยุติธรรมเพื่อจะไปร้องให้คดีนี้เป็นคดีพิเศษ
เพราะเกี่ยวข้องอยู่หลายเรื่องที่เกรงว่าอำนาจรัฐจะไม่เป็นธรรม
ท่านแรกวันนี้เป็นคุณพ่อนะคะคุณเผชิญศรีคโชธคุณอานะคะ
คุณอานรุพัฒน์ศรีคโชธและทนายความสงการอัจฉริยทรัพย์ค่ะ
ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
สวัสดีทั้งสามท่าน ค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
จริงวันที่ทางครอบครัวมารายการเราเมื่อเดือนสิงหาคมเนี่ย
ทนายสงการได้ได้เข้ามาดูคดีนี้ยังคะ มาดูแล้วครับ
ก็คือต้องบอกว่าครอบครัวน้องเขาเนี่ยมาหาผมตอนที่ผมเนี่ย
ดำเนินคดีหญิงไก่ เข้ามาที่กองปราบปรามเข้ามากันสามคน
มากับนักข่าวเขามาร้องห่มร้องไห้ที่ห้องกระจกของกองปราบปราม
ที่เวลาขึ้นไปแจ้งความนะครับผมก็ตกใจเอ๊ะมาเรื่องคดีหญิงไก่
หรือมาอะไรเกี่ยวกับหญิงไก่หรือเปล่า ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ใช่อืม
เขาบอกว่าลูกของเขาเนี่ยโดนตำรวจสืบสวนอุ้มตัวไป
แล้วปรากฏว่าคดีเนี่ยไปอยู่ที่ปปท.
ผมบอกว่าเอางี้ละกันตอนนี้ผมทำคดีหญิงไก่อยู่
รอให้เสร็จภารกิจหญิงไก่แล้วจะนัดพบกัน
ขั้นต่อมาเนี่ยอีกประมาณสักสองอาทิตย์
ผมก็พาครอบครัวนี้นะครับ ไปร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ไปชี้เรื่องข้อกฎหมายว่าตำรวจสืบสวนเนี่ย
ไปอุ้มเขาเนี่ยไม่มีผู้บังคับบัญชาคนไหนหรอกครับ
สั่งให้ลูกน้องไปอุ้มเด็กออกมาจากบ้าน
วัยสิบแปด สิบเก้า ปีเนี่ยผมเลยโต้แย้งนับตั้งแต่วันดังกล่าว
เพื่อให้ท่านทิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ
นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาผ่านมากว่าสองอาทิตย์นะครับ
ก็ผลก็ชัดเจนว่า
ปปทก็วินิจฉัยตรงกันว่า
ผู้คับบัญชาไม่มีคนไหนหรอกครับสั่งให้ลูกน้องเนี่ยไปอุ้ม
ตัวของเด็กชายวัยสิบเก้าปีเนี่ยมาจากบ้าน
ที่ผมเรียกว่าเด็กชายเพราะว่าขณะนั้นต้องบอกว่าเขาเป็นเยาวชน
แล้วก็วัยเป็นวัยรุ่นทั่วไปนะครับ คือ
เวลาไปไหนก็ไปเป็นกลุ่มปกติ แต่ดูพฤติกรรมมันอุกอาจ
มีการไปค้นประวัติโดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ของตนเนี่ย
ไปสืบค้นประวัติถึงสิบกว่าครั้ง หลักฐานชัดเจน อืม
และนอกจากนี้ก่อนที่เขาจะมาร้องกับผมนะครับ
เขาก็ไปร้อง ดี เอส ไอ ให้สืบสวนสอบสวนเนี่ยในทางลับ
ปรากฏว่าได้พยานหลักฐานมีการดักจับสัญญาณ
มีการอุ้มเอาตัวเด็กไปและไปหาย
ณจุดที่สนามชัยเขต ที่ฉะเชิงเทราครับ เดี๋ยวนะคะ

คราวที่แล้วที่คุณอาวันนั้นมีคุณย่าแล้วก็คุณแม่มาด้วยนะคะ
คือที่เล่ามามันมีหลักฐานเพิ่มหลายอย่าง
ทำให้วันนั้นครอบครัวให้สัมภาษณ์ในรายการถามตรงไปว่า
แล้วก็อีกคนนึงก็คือเป็นย่าสะพ้ายนะคะ

คือเอาอย่างนี้นะตอนนี้เรื่องเนี่ยเรารอความคืบหน้าเนี่ยต้องเป็นหน่วยงานไหน
ก็คือขณะนี้ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทาง
เลขาธิการปปทและรองเลขาธิการปปทนะครับ
ก็คือได้พิจารณาอย่างรวดเร็วหลังจากที่ผมไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดิน
ไม่ใช่เป็นการปฏิบัติหน้าที่
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด

ต้องขอบคุณทางตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
หลังจากจับกลุ่มทั้งแก๊งได้แล้วเนี่ย

ต่อมาก็ประกันตัวได้ในชั้นอุทธรณ์
มื่อมีการความเห็นแย้งของพนักงานอัยการ
ว่าคดีนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่

ก็ยังไม่ทราบ เพราะปปทกับปปชนี่นะครับอืม
ไม่มีอำนาจในการควบคุมตัวผู้ต้องหา
ก็ต้องปล่อยตัวเป็นชั่วคราวก่อน ค่ะ
เนื่องจากว่ากฎหมายยังไม่ให้อำนาจในการควบคุมตัวผู้ต้องหา

ดังนั้นคดีนี้เมื่อทางปปทส่งคืนสำนวนมายังโรงพัก
โรงพักขณะนี้ก็ส่งไปยังพนักงานอัยการเรียบร้อยแล้วครับ
แต่คดีนี้ผมฝากยังคณะกรรมการคดีพิเศษ
ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรียุติธรรมปลัดกระทรวง
นายกสภาทนายความและอัยการสูงสุด

เพราะจะได้ไม่เป็นเยี่ยงอย่าง
ไปการเอาตัวเด็กวัยรุ่นจากบ้านนะครับ
มีกล้องวงจรปิดมีพยานหลักฐานค่อนข้าง ที่สมบูรณ์ อ่า
คือใจของครอบครัวเนี่ยอยากให้เป็นคดีพิเศษ
จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะที่บอกพูดถึงปปทเนี่ย
ก็คือดูแลเรื่องปราบทุจริตในภาครัฐเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับคือไม่อยู่ในมือปปทแล้วใช่ไหม?
ก็คือปปทมีความเห็นตรงกับที่ผมได้เคยแถลงข่าว อ่า
ได้ไปโต้แย้งยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนายเนี้ย

อ่า ถ้าไปมองว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่เมื่อไหร่นะครับ
ก็ต้องดำเนินคดีส่งให้ปปทเนื่องจากว่าเป็นชั้นประทวน
แต่ว่าไม่เขาบอกว่าไม่ใช่ คือการ ไม่ใช่ส่งกลับคืนมา นี่ฮะนี่
คือคำสั่งชัดเจนครับ การที่กล่าวหาว่าเขาไปอุ้มอามาจากบ้านเนี่ยนะคะ

คดีพิเศษ ท่านดูคดีเนี่ยผมดูแล้วมันอุกอาจเหลือเกิน
แต่เมื่อสักครู่นี้ที่ทนายความสงการบอกเนี่ยนะคะ
คือเดี๋ยวชั้นต้นตัดสินยัง เอ่อคดีนี้นะครับ
ยังอยู่ในระหว่างการนำตัวส่งให้พนักงานอายการ อ่า
แต่พนักงานมีความเห็นแย้งว่าเอ๊ะเนื่องจากตัวพ่อเขาเนี่ย
ตัวครอบครัวเนี่ยเขาบอกคนนี้เป็นตำรวจ อ่า
เมื่อบอกเป็นตำรวจปุ๊บเนี่ยถ้าไปมองว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่
จึงต้องส่งปปทไงครับ คือที่มันคาราคาซังกันอยู่เนี่ย
เพราะว่ามันขึ้นอยู่ว่าตกลงแล้วถ้าจะตรวจสอบคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
จะเป็นอำนาจของใครมันก็เลยอยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่ทีนี้คำถามคือทำไมต้องเป็นคดีพิเศษ

เนื่องจากว่ามีการอุ้มตัวเนี่ย อ่า
อุ้มตัวเด็กลายนี้นะครับ ไป ค่ะ
และมีการกระทำเป็นกระบวนการ
ถ้าทำเป็นคนเดียวไม่มีปัญหาแล้วครับคุณจอมขวัญครับ
มีการไปตรวจค้นประวัติ สิบ อ่า

มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
ย้อนหลังเลยว่าในกระบวนการที่จะอุ้มเด็กลายเนี้ย
มีการวางแผนมีการโทรศัพท์มีการอุ้มไปลักษณะใด
เป็นเครือข่ายใยแมงมุมถึงบอกว่าอุกอาจครับ
ทีนี้ถ้าสมมุติเราจำได้นะคะคุณผู้ชม
คราวที่แล้วที่ทางครอบครัวมาคุณพ่อจริงมีสี่คนช่วยกันอธิบายนะคะ
ว่าหลักฐานที่มัด แล้วทำให้ตัดสินใจว่า
เอาล่ะถ้าจะต้องสงสัยญาติก็ต้องสงสัยญาติเนี่ย
คือการใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ
และนอกเหนือจากนั้นก็คือมีคนไปแจ้งศูนย์นำรงธรรม
ถึงพฤติกรรมของอาร์มและเพื่อน โดยใช้คำอาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ด้วยนะคะ ใช่ครับ
และนอกเหนือจากนี้ก็พบว่าในจังหวะนั้นเนี่ย
ที่เกี่ยวเนื่องกับเหตุการณ์เนี่ยมีคนไปค้นประวัติลูกชาย ใช่ครับ
ใช่ไหมคะค้นทะเบียนราช ที่ทนายความสงการบอกเมื่อสักครู่นี้ครับผม ครับผม
เอาจากวันนั้นจนถึงตอนนี้มีอะไรเพิ่มไหม
หรือมีพฤติกรรมหรือเจอตัวญาติตัวเองหรืออะไรเพิ่ม

คุณพ่อยังพยายามติดต่อยาดตัวเองอยู่ไหมตั้งแต่วันนั้นที่เราเจอกัน
มือถือเขาก็ถูก เขาก็ไม่ได้ใช้เบอร์อย่างนี้แล้ว
ก็คือเปลี่ยนเบอร์ไปเลยอย่างที่บอกวันนั้น
ครับผม ไม่เจอเลย ไม่ไม่เฉียด ไม่เจอ ไม่เฉียด ไม่มีไม่มีจังหวะไหนที่ครอบครัวต้องเจอกันเลยเหรอคะ?

คุณอามได้ข่าวไหมคือคราวที่แล้วที่ฉันพยายามจะถามว่าได้ข่าวหลานแววมาบ้างไหม
จากใครพูดก็แล้วแต่อันนี้ถามใหม่คือไม่ได้ข่าวญาติตัวเองเลยเหรอคะ
ว่าปิดร้านกาแฟที่อยู่ตรงข้ามบ้านแล้วไปไหน
ไม่ได้ข่าวเลยค่ะ ก็หายเงียบไปเลย
แต่วงศาคณะญาติซึ่งสนิทกันด้วยนะคุณอา

เบอร์โทรก็ติดต่อ ไม่ได้ ติดต่อเขาไม่ได้ตั้งนานแล้ว ญาติคนอื่นๆในครอบครัวคุยกันไหมคะว่าติดต่อไหมเจอไหม
เขาไม่มีใครติดต่อได้เลยครับ
เอกสารที่ได้เนี่ยนะคะถึงมือเจ้าเจ้าหน้าที่หมดแล้ว

สิ่งที่คุณพ่อมั่นใจวันนั้นเนี่ยคือเอกสารอะไรที่คิดว่ามันชัดที่สุดและมัดตัวได้แน่นอน

มันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
หลังเกิดเหตุเพราะขณะเกิดเหตุเนี่ยเอาตัวอุ้มน้องเข้าไปเนี่ย

แล้วไปจบลงที่สนามชัยเขต
และเห็นการติดต่อกันเป็นใยแมงมุม

และ ผู้ต้องสงสัย ก็ติดต่ออยู่ครับ รู้ขนาดอ๋อ

รู้ฮะเพราะว่าดีไซน์ต้องบอกว่าเครื่องหมายเขาเก่งจริง
เพราะว่าคือถ้าสมมุติเราดูจากเอกสารที่ออกมา
อันนี้ปปทนะที่เราดูในเอกสารปปทคือก็จะบอกว่า
ใครติดต่อกับใครกี่ครั้งก่อนและหลังเกิดเหตุ
คือจับคู่ทีละคู่เลยนะคะปปทแบบคือแจกแจงแบบนี้
ซึ่งทนายสงการกำลังจะบอกว่าคือโยงให้เห็นเลยเหรอ
คืออย่างนี้ครับ ว่าใช่กลุ่มนี้แน่น่ะ
เชื่อครับว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
เนื่องจากว่าในระหว่างที่ท้องที่ดำเนินคดีอยู่นั้นเนี่ย

บุคคลรวบรวมพยานวัตถุ

และไปร้องหน่วยงานต่าง

เขารู้ว่าผมเนี่ยคือถ้าเขาไม่ผิดผมไม่สนใจอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องคดีนี้
ถ้าคณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยนะครับ
ได้รับไว้เนี่ยก็จะเป็นพระคุณอย่าง
ยังหาที่สุดไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าการกระทำบอกอุกอาจ
คุณอาค่ะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวอาม

มันแปลกมากเลยนะคะที่ไม่สามารถจะได้รู้ข่าวเลยนะ
ทั้งที่หลักฐานอะไรหลายอย่างมันค่อนข้างชัดเจน

เอางี้คือในคราวที่แล้วที่เรามามีพลเรือนสองคน

จนถึงตอนนี้สี่คนนี้อยู่ในสถานะอะไรคะ

แต่เนื่องจากว่าเมื่อมีการเนี่ยส่งให้ปปท อำนาจการควบคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย

เพราะว่าปปทปปชเนี่ยจะไม่มีอำนาจควบคุมผู้ต้องหา
แต่ขณะนี้ทางปปทส่งกลับคืนมาแล้วเนี่ยตำรวจท้องที่ก็ต้องเรียกตัวผู้ต้องหามา
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาส่งให้อัยการ เพื่อดำเนินกระบวนตามขั้นตอนต่อไปครับ
โดยทั้งสี่คนนี้สองคนที่เป็นข้าราชการตำรวจเนี่ยนะคะยังทำงานเป็นตำรวจอยู่ไหม

คำว่าออกไว้ก่อนเนี่ยจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ

กระบวนการต่างๆเนี่ยในกระบวนการยุติธรรม
เขารู้อยู่แล้วว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องเหล่านี้นั้น
มีอิทธิพลหรือไม่อย่างไร
ผมถึงบอกว่าขอให้คณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ย
แล้วท่านจะตกใจครับว่าคดีนี้
มันแตกต่างจากคดีทั่วไป

ค่ะถ้าดิฉันย้ำจาก เอกสารเนี่ยนะคะ
คือมีตำรวจสองนายนะคะแล้วก็มีพลเรือนสองคน
หนึ่งในพลเรือนเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
แล้วจะมีเพิ่มมาอีกคนถูกไหมคนที่ไปค้นทะเบียนประวัติของอาม
ซึ่งอันนั้นพอตรวจสอบแล้วตามเอกสารของปปทเนี่ย
คนนั้นก็เป็นตำรวจ ใช่ไหมคะ ใช่ครับผม

เรียนขี้เกียจตั้งคำถามอ้อมนะคะ
ครับ เอาตรงๆเลยว่าพรุ่ง นี้ พรุ่งนี้ คือ สงสัย ตำรวจเหรอ สงสัยตำรวจจะช่วยกันเหรอหรือยังไง

รอให้เข้าคณะกรรมการพิเศษก่อนครับ

ซึ่งตอนนี้นะครับขออุบไว้ก่อน
รอวันเวลาที่เขาจะทวงคืนความยุติธรรม
ว่ามีมีตัวละครยังรอการถูกดำเนินคดีอยู่ครับ
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อ

นัดเรียบร้อยแล้วครับว่าเก้า โมงครึ่งเนี่ยเรานัดสื่อมวลชนทุกแขนงทุกช่องและในกระบวนการยุติธรรม อ่า
ที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ย
รับเรื่องของครอบครัวนี้ครับ
เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยกับประหลัด
และช่วงที่ผ่านมาเอาแค่สิงหา

ครอบครัวเนี่ยอยู่สุขสบายไหม
มีใครที่ไม่รู้จักมาหาที่บ้านบ้างหรือเปล่า

คือจากข้อมูลเอาเท่าที่มีอยู่ในมือของท่านรองประหลัดก่อน
ตอนนี้คือเป็นไปได้ไหมที่ทางครอบครัวและทนาย

คือน้ำหนักคดีมันไปถึงคดีพิเศษไหมคะ
คืออย่างนี้ครับคดีที่จะอยู่เข้าข่ายในคดีพิเศษเนี่ย
ต้องมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้
ซึ่งนอกจากเป็นความผิดตามท้ายบัญญัติแล้วนะครับ
ก็จะเป็นความผิดทางอาญาที่มีความซับซ้อน
จำเป็นต้องใช้วิธีการสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเป็นกรณีพิเศษ
หรือว่าเป็นความผิดทางอาญาซึ่งมีผลกระทบรุนแรงต่อความสงบเรียบร้อยและศิลธรรมอันดี
หรือว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพล
ซึ่งที่สำคัญเป็นตัวการสับสนุน

คืออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็สามารถที่จะเข้าได้ครับ
แต่จริงแล้วถ้าเอาตามที่เราเคยเห็นข่าวเนี่ยนะคะท่านรองปลัด
คือจริงแล้วอาจจะไม่ต้องเป็นคดีพิเศษ
แต่ว่าอาจจะไปกองปราบหรือหน่วยงานอื่นพอจะเป็นไปได้ไหมคะ
คือถ้าสมมุติเอาเนื้อหาเท่านี้ที่ท่านทราบ
คือมันจะถูกปัดไปอยู่ในการดูงานการทำงานของหน่วยงานอื่นได้ไหมคะ
ก็จริงแล้วคือทางกองปราบเนี่ยก็มีอำนาจที่กว้างขวางได้ทั่วไปอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นทางทางกองปราบปรามคือกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ย
สามารถดำเนินการได้นะครับ
นอกจากว่าทางทางญาติเนี่ยไปดำเนินการจนครบทุกส่วนหมดแล้วเนี่ย
รู้สึกว่าไปไปหมดที่พึ่งแล้วนะฮะไปทางไหนไม่รอดก็
อยากจะกลับมาเริ่มต้นที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยทางทางผมเองเนี่ย
ในฐานะที่เป็นหัวหน้าศูนย์รับบริการเรื่องราวร้องทุกข์ของกระทรวงยุติธรรมด้วยนะครับ
ก็ต้องรับเรื่องนะฮะรับเรื่องเสร็จแล้วเนี่ย
ถ้าความประสงค์บอกว่าอยากจะเอาเข้าเป็นคดีสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย
ลักษณะอย่างนี้ในทางปฏิบัติ
ถ้ายังหาหน่วยที่รับผิดชอบจริงไม่ได้
ผมก็สามารถเรียกประชุมคณะกรรมการ
จัดการรับรองทุกข์ตามระเบียบสำนักนายกของกระทรวงยุติธรรมได้
ว่าไม่รู้จะเป็นของหน่วยงานไหนแต่ว่า
ถ้าอย่างนี้เจาะจงเราก็อาจจะเสนอไปยังให้
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยไปพิจารณาว่า
จะเข้าเกณฑ์ที่จะเสนอคณะกรรมการสอบสวนคดีพิเศษได้หรือไม่
ค่ะท่านรองประหลัดแต่เท่าที่ฟังทางครอบครัว

เพราะทำคดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อันนั้นแปลว่าคือน้ำหนักยังไงได้เป็นคดีพิเศษชัวร์ยังคะ
ยังตอบไม่ได้ครับจริงต้องให้เข้าสู่คณะกรรมการ
เพราะคดีเนี้ยมันไม่ใช่เป็นคดีอยู่ภายใต้เอ่อ
ตามฐานท้ายพระรำยัติตามกฎหมายท้ายพระรำยัติ

ถ้ามีเรื่องเรื่องยุ่งยากซับซ้อนแบบนี้นะครับมีผู้อิทธิพลลักษณะอย่างนี้

เดี๋ยวทางปกติเนี่ยทางท่านอธิบดีเนี่ยท่านจะมีหลักการนี้อยู่แล้ว
ว่าจะต้องทำอย่างไรครับ อืมค่ะ
พรุ่งนี้ไปร้องที่รองประหลัดนะคะทนายความสงการ
ใช่ครับเนื่องจากว่าในเนื้อหาในการร้อง
เราเขียนไว้ชัดเจนว่าผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย

แล้วก็มีความสลับซับซ้อนเชื่อมโยงมีวางแผนเป็นกระบวนการ
เข้าไปตรวจสอบมีการขั้นเป็นตอนมีการเขียนเรื่องร้องเรียน
มีการแบ่งหน้าที่การทำเป็นกระบวนการ
และก็ญาติเนี่ยเพื่อให้ลดกันข้อครหา
และผมเชื่อเหลือเกินครับว่าตำรวจในพื้นที่
เขาก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลสนับสนุนในเชิงลึกว่า
เป็นผู้มีอิทธิพลจริงหรือไม่อย่างไรครับ
อ่าค่ะท่านรองประหลัดถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอตามข่าวหลังจากพรุ่งนี้ได้พบกันนะคะ
ส่วนว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรค่อยว่ากัน
ยังไงขอบคุณท่านรองประหลัดนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ครับยินดีครับ

ญาติเราที่บอกว่าเป็นตำรวจเนี่ย เขากว้างขวางแค่ไหนทำไมเราถึงกังวลแล้วอยากให้เป็นคดีพิเศษ ครับผม
คุณพ่อหรือคุณอาก็ได้ เขากว้างขวางแค่ไหน
เขาก็ถือว่าฟั่งฝางอยู่ในพวกนักการเมืองใหญ่ๆนะครับ
คือขอขออภัยนะคะคือดูจากตัวยศหรือว่าพื้นที่ในการรับผิดชอบ
ก็คือก็อยู่แถวบ้านเรานะคะแต่ที่เกรงคือ
การรู้จักกันรู้จักนักการเมืองท้องถิ่นเหรอ?

กำลังจะบอกว่าหรือนักการเมืองระดับชาติหรือยังไง

ที่เวลาทางครอบครัวนี้ไปประสาน
เขายังกระซิบเลยนะครับว่า คดีเนี้ยยังไงแล้วเนี่ย อ่า
เพื่อจะได้ลดในเรื่องของแรงกดดัน แรงกดดันยังพยาน อ่า
เพราะพยานจะต้องมาเบิกความต่อศาลนะครับ
ต้องไม่ลืมว่าถ้าเบิกความในพื้นที่เนี่ย
พยานก็ต้องเกรงกลัวพยันตรายที่เกิดขึ้น
การดำเนินการต่างๆเนี่ย จะ ขาดประสิทธิภาพและประสิทธิผล
แต่ถ้าเข้าคดีพิเศษเมื่อไหร่นะครับ
คดีนี้ก็จะนำขึ้นสู่ศาลอาญารัชดาพิเศษครับ
คือสบายใจกว่า คุณคุณอาตั้งแต่ เรียกร้องเรื่องหลานมาเกือบครบปีแล้วเนี่ยนะคะ ถูกต้องครับ
ชีวิตปกติไหมมีคนที่ไม่รู้จักแวะเวียนมาหาไหม
มีข่มขู่มีโทรมามาหน้าบ้านมาหลังบ้านมีไหม
โทรมายังไม่มีค่ะแต่ว่ามีรถแปลกๆจะมาที่บ้านมาหน้าบ้าน
บางทีก็มาจอดตรงร้านกาแฟ
ก็คือฝั่งตรงข้ามบ้าน ใช่มาจอดมาถามเรื่องซื้อขายร้าน
ก็อยู่ก็มาจากไม่เคยมีก็มี
ก็มีคนตามไปที่หอพักเหมือนกัน
เพราะว่าหนูเองหนูไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่บ้านไม่ได้พักที่บ้าน
ที่ทนายความสงการบอกเนี่ยนะคะมีตำรวจหรือว่ามีใครกระซิบเหรอ
ว่าเขาใหญ่โตเขารู้จักคนใหญ่คนโต

ก็ด้วยสัมผัสเองด้วยได้รู้จักว่าว่าเขามีอิทธิพล
ว่าเขารู้จักกับนักการเมืองก็กลัวด้วย
เพราะว่าดำเนินการกันมาเองเกือบจะหนึ่งปีแล้ว

ไม่มีใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วย
พอออกอากาศทีพอมีนักข่าวมาที่บ้านที

แต่ถ้าหากว่าทุกอย่างเงียบมันก็จะเงียบไปหมด
ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยวไม่มีใครมาทำอะไรเลย
แม้กระทั่งมาถามว่าคดีไปถึงไหนก็ไม่มี
ไม่มีมาเยี่ยมจากที่เคยมีตู้แดงมาหน้าบ้าน
หลังจากนั้นมาแค่เดือนสองเดือนแรกตอนนี้ก็ไม่มี

ถ้าที่ฉันจำไม่ผิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์หรือว่าเอกสารศูนย์ดำรงธรรมหรือแม้กระทั่งมีคนไปค้นประวัติ
ของอาร์มเนี่ย คือไปหาเอง ครอบครัวไปหาเอง คุณพ่อล่ะที่บ้านเป็นยังไงบ้าง ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่บ้านก็มีก็มีพวกรถพวกอะไรแปลกๆมาคอยสังเกตการณ์พวกนี้ครับ
คุณพ่อทราบ ว่าจะอันตรายแค่ไหนกับเนี่ยที่เราเรียกร้องให้ลูกชายเราอยู่เนี่ย
คุณพ่อคุณพ่อรู้จักใครหรือใครกระซิบ

อันนี้คือที่ที่ผมรู้มาผมขอนั่นเอาเก็บไว้ก่อนครับ

คดีนี้ต้องเป็นคดีพิเศษเท่านั้นไหมอะอยากรู้แค่นี้ รอ เรา ก็ ไม่ง่ายสิคะ ครับผมอยาก อยาก ให้เป็นคดีพิเศษครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ครับก็คือต้องบอกว่านี่คือความหวังของชาวบ้านตัวเล็ก
คือเป็นหนึ่งในกระบวนการยุติธรรมที่สำคัญที่จะขับเคลื่อนในเรื่องนี้เพื่อกระทำความจริงให้ปรากฏ
นอกจากนี้แล้วผมเชื่อเหลือเกินครับว่าข้อมูลต่างๆตำรวจพื้นที่นะครับ
เขาให้การสนับสนุนในเรื่องของข้อมูลข่าวสารอยู่แล้ว
หากผู้บัญชาระดับสูง มาตรวจสอบนะครับว่ามีอิทธิพลจริงหรือไม่
และในเรื่องนี้นะครับเพราะเอิญในกระบวนการที่เกี่ยวข้องได้ถูกดำเนินคดีเนี่ย

ทนายสงการถ้าดูจากน้ำหนักนะคะ
ว่าจะเป็นเอกสารใดก็แล้วแต่จากหน่วยงานใดก็แล้วแต่

สิ่งที่ครอบครัวเขาปักใจเชื่อว่าเป็นใครน่ะใช่แน่
คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ต้องนำเรียนณวันนี้นะครับ

เพราะมันไม่สามารถเติมแต่งได้

ทางกระทรวงยุติธรรมคือความหวังของครอบครัวเขาจริงๆ

คุณพ่อไปพรุ่งนี้จะพูดกับรองประหลัดว่าอะไร?
ถ้าสมมุตินอกเหนือจากให้ทนายพูดนะนะ
คุณพ่อจะพูดกับรองประหลัดว่าอะไร
ก็อยากจะให้รองประหลัดท่านช่วยด้วยครับ ครับ
ให้ช่วยให้เป็นคดีพิเศษให้ได้ครับ
ถ้ารองประหลัดถามว่าทำไมคุณถึงอยากให้เป็นคดีพิเศษนักล่ะ
พบถ้าถ้าอยู่ในคดีต่างธรรมดาเดี๋ยวก็ออกมาอยู่ดี
หลุดออกมาอยู่ดี คือคือนำเรียนนิดนึงนะครับ เชิญค่ะ
ก็คือข้อมูลนะครับ เราอ้างอิงอยู่แล้วว่าวันพรุ่งนี้
แล้วท่านจะมองเห็นภาพเลยว่ามันมีการกระทำเป็นกระบวนการ

ในพื้นที่ มีคนหายบ่อยไหม เอาเท่า ที่เรารู้ ก็
คือก้อยเองก็ไม่รู้ว่าว่าใครหายมีมีลักษณะแบบเนี้ย
คือไม่รู้จริงแต่ว่าพอเกิดเรื่องอาร์ม

ก็จะมีชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอีกแล้วเหรอ
หายอีกแล้วเหรอเป็นถูกอุ้มแบบนี้อีกแล้วเหรอ
ก็เลยจับใจความมาได้เอ้ามันมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าเท่าที่รู้คือไม่เคยไม่เคยรู้จัก
คนพวกนี้มาก่อน แล้วก็ไม่เคยคิดว่า
จะต้องมาเกิดขึ้นกับในครอบครัวของตัวเอง
เราก็ไม่เคยคิดว่าเรื่องแบบนี้มันมีจริง
คิดว่ามันมีแต่ในละครที่จะมาอุ้มกันง่ายขนาดนี้
แต่พอไปที่สอนอก็เลยรู้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อยที่ในจังหวัดเราด้วยเหรอ
ในพื้นที่บ้านที่เราอยู่เนี่ยนะคะ
คนในพื้นที่กันเองรู้เลยเหรอว่า
ใครใหญ่ ใครมีอิทธิพล ใครเด็กใคร ใครลูกพี่ใคร

ทนายสงการสุดท้าย ถ้าถ้านะคะถ้ารับเป็นคดีพิเศษ ถ้าพิจารณาแล้วรับเป็นคดีพิเศษ คิดว่าอีกนานไหมครับ ครับ ครับ
ผมว่าหลังจากวันนี้ผมเชื่อว่า เชื่อมั่นในท่านรองปลัดธวัชชัยไทยเขียว
ท่านเป็นคนเอาจริง แล้วก็เมื่อท่านเห็นหลักฐานเนี่ย
ผมเชื่อว่าท่านจะเป็นคนที่ไฟท์และนำเรียนคณะกรรมการคดีพิเศษได้ครับ
ได้ลงพื้นที่ มีข้อมูลพรั่งพรู
และสามารถนำพยานบุคคล
รวมทั้งข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
ที่ให้ข้อมูลเป็นประโยชน์ต่อคดีนี้นะครับ

จะพบเห็นทันทีครับว่าเป็นอย่างไร

ไม่ว่า ใครที่เกี่ยวข้อง

จะสามารถคลี่คลายปมที่ครอบครัวนี้
และคนไทยทั้งประเทศที่ติดตามในเรื่องนี้
ได้เห็นว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยนั้นศักดิ์สิทธิ์

ค่ะคุณพ่อค่ะ
ขออนุญาตถามคุณพ่อเองยังมีหวังอยู่ไหม

ถามว่าถ้าหวังครับผมก็หวังแต่ถ้าถ้าให้คิดโดยโดยจริง ๆ แล้วนะ

คุณย่าหวังว่าต้องได้เจออาม

หวังอยู่ร้องไห้ทุกวันเลย ฮะ

นี่มันเกือบครบปีแล้วนะ ใช่ ใช่ครับ
ใช่คือมันตัดใจยากแน่นะคะแต่คุณย่า

แม้ทั้งคุณย่าจะรู้นะครับวันนั้นที่มา วันที่มาครั้ง ครั้งที่ผ่านมา
แต่มีเหตุที่ที่เลื่อนเอากันออกอากาศนะครับ คุณย่าเขาก็รู้ว่า
แม้เป็นความหวังเลือนลางแต่คุณย่าก็บอกว่า
มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในบั้นปลายชีวิต ใช่
คุณญาติยังบอกเลยครับหวังในกระทรวงยุติธรรมมาก
คลี่คลายในเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด

ก็หวังในกระบวนการยุติธรรมของไทยเรา
คุณผู้ชมเรายังตามเรื่องนี้กันต่อนะคะ
แล้วก็จริงแล้วทางครอบครัวเองยังเดินเรื่องนี้ต่อนะคะ
แม้ว่าข่าวอาจจะไม่ได้ กินพื้นที่มากนักนะคะ
แต่ว่าถ้ามีบทสรุปหรือมีความคืบหน้า

วันนี้ขอบคุณมากแล้วก็ดีใจที่ยังหวังอยู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทนายความค่ะ ขอบคุณมากครับดีครับ
หมดเวลาของรายการค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาทุ่มตรง

โปรดติดตามตอนต่อไป